มาดูพาดหัวใหญ่หน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้
ก้าวไกลฉะงบกลาโหมลวงพรางเพื่อไทยซัด ใช้ตกเขียว ตู่ปราบชัยวุฒิเบาๆหน่อยนะฮะ
พูดไปถึงเรื่องของเมื่อวานนี้นะครับการประชุมสอสอเกี่ยวกับการพิจารณาร่างงบประมาณ
รายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอ้โห ทีนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะครับ ใช่ค่ะ
บอกว่าไม่ตอบโจทย์ก่อหนี้ก่อสินแล้วก็ที่สำคัญใช้งบเกินจริงอะไรอย่างนี้นะครับ
เรื่องนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะมาวิเคราะห์ให้ฟังในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้
ต้องค่ะเดี๋ยวฟังอาจารย์สุภาพแล้วหลังจากจบอาจารย์สุภาพ
ฉันอยากให้คุณผู้ชมตามต่อ เพราะเขาบอกว่ามีเรื่องลึกลับเกิดขึ้นในสภาด้วย
เรื่องผีในสภาเนี่ยเอาเรื่องไม่ผีก่อนเรื่องของงบประมาณรายจ่ายปีหกสี่กันก่อน
ติดตามจากอาจารย์สุภาพเลยครับสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดี ค่ะ สวัสดี ครับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับท่านผู้ช มครับ ค่ะ
เป็นประเด็นที่ผมคิดว่า เดี๋ยวนะ ขอหลีทีวีนิดเดียวครับ
เป็นประเด็นที่ผมคิดว่า คนไทยท่านผู้ฟังทั้งหลายควรจะตามหน่อย
ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นเรื่องยากยากไปนิดนึงสำหรับตอนเที่ยงเที่ยง
แต่ว่าเรื่องนี้ เราควรรู้ เราต้องรู้ เพราะเป็นเรื่องที่จะเกี่ยวข้องกับเราเราท่านท่านในอนาคตด้วย
นั่นคือเรื่องของงบประมาณแผ่นดินครับ
เรื่องของงบประมาณแผ่นดินอย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องโอ้ยไม่เกี่ยวข้องกับเราเกี่ยวครับ
เพราะว่าฟังแล้วเราจะได้รู้ว่า รัฐบาลจะเอาเงินงบประมาณแผ่นดิน ใช้ไปทางไหนยังไง
งบประมาณปีนี้ ตั้งไว้สามจุดล้านล้านบาท
เรียกว่าสามแสนสามหมื่น อ่าสามล้านสามแสนล้านบาท
เอาเป็นว่าสามจุดล้านล้านบาท นี่เป็นภาษาที่เข้าใจง่าย
การจัดงบประมาณคราวนี้เป็นการจัดงบประมาณขาดดุล
ที่จริงการจัดงบประมาณขาดดุลไม่ใช่เรื่องแปลก
แต่ ปีนี้เป็นการจัดงบประมาณขาดดุลที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์
คือขาดดุล หกแสนสองหมื่นสามพัน ล้าน
ขาดดุลแปลว่าอะไรครับ
แปลว่ามีรายจ่ายสูงกว่ารายได้
ทำให้รัฐบาลต้องกู้เงินมาเติมในส่วนที่ขาดอยู่ หกแสนสองหมื่นสามพัน ล้านบาท
คิดเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของยอดรายจ่ายประจำปี
ทีนี้ เราลองเอา เอาหนี้เก่า มาบวกหนี้ใหม่
หนี้เก่าเนี่ยปัจจุบันเนี่ย
เรามีหนี้ขาดดุลอยู่ก่อนในงบประมาณปีหกสาม
เท่าไหร่ครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ล้านบาท
ถ้าไปบวกกับหนี้ที่กู้มาแก้ปัญหาวิกฤตโควิดอีกหนึ่งล้านล้าน
เท่ากับว่าในช่วงสองปีนี้
รัฐบาลได้ก่อหนี้ไว้แล้วสามล้านล้านบาท
แล้วถ้าย้อนถอยหลังไปอีกเจ็ดปี
ที่พลเอกประยุทธ์เป็นผู้นำประเทศมาเนี่ย
รัฐบาลได้ใช้เงินเกินหน้าตักไปแล้วสี่ล้านล้านบาท
ซึ่ง คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
อภิปรายว่าตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
พลเอกประยุทธ์ใช้งบประมาณไปแล้วยี่สิบล้านล้าน
แต่ว่าเนื้องานที่เอามาขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ขับเคลื่อนได้เพียงสามล้านล้านบาทเท่านั้น
ถัดมาประเด็นที่เราควรรู้
คือถามว่าประเทศเราที่เป็นหนี้เขามากเนี่ย
แล้วเราจะใช้หนี้กันยังไง
พอไปดูในงบประมาณปีหกสี่
ที่จะใช้กันตั้งแต่เดือน ตุลาเป็นต้นไปเนี่ย
รัฐบาลตั้งงบชำระคืนเงินต้น

ตีซะว่ากลมๆเนี่ย ปีหน้าเนี่ยใช้คืนหนึ่งแสนล้าน
แล้วถ้าเราต้องใช้หนี้เงินกู้
ปีละหนึ่งแสนล้านไปทุกปี
เราต้องใช้หนี้เป็นเวลาสี่สิบปีครับ
เราถึงจะผ่อนใช้หนี้สี่ล้านล้านบาทได้หมด
ใคร
มาเป็นรัฐบาลก็ต้องยอมรับรับรู้กับสภาพแบบนี้
คำถามที่คาใจประชาชนและคาใจฝ่ายค้าง
คำถามที่คาใจประชาชนและคาใจฝ่ายค้าน
ก็คือว่าในสภาพ
ที่ประเทศเป็นหนี้มาก
แบบนี้ รัฐ
บาลจะบริหารประเทศจะใช้เงินอย่างเจียมเนื้อเจียมตัวกันหรือเปล่า
รัฐบาลจะบริหารประเทศจะใช้เงินอย่างเจียมเนื้อเจียมตัวกันหรือเปล่า

สินลุงรังกู้โน่นกู้หนี้

แต่ว่าถ้าคนในครอบครัว
ใช้เงินกันอย่างไม่ยั้งคิด

ไม่ได้ มันก็ไปไม่
ได้คนในครอบครัว จะต้องรู้

ฉะนั้นเมื่อวานนี้

ค้านบางคนเขาถึงติง
เรื่องงบประมาณของรัฐบาลว่า
เรามีประเทศที่เป็นหนี้เขาขนาดนี้
แต่ทำไมไปดูงบค่าใช้จ่ายบางส่วนยังน่าตกใจ
โดยเฉพาะงบประมาณของกระทรวง
ลาโหม เรื่องซื้อเรือดำน้ำ เรื่องซื้ออาวุธยุ
โทปกรณ์ ที่จริงเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่ เราได้
ยินเรื่องนี้มานานได้ยินคำทวง
ติ่งมาก็นานได้ยินคำชี้แจงมาก็นาน
เอาเป็นว่าไม่ต้องลงรายละเอียดว่าเขาท้วงว่ายังไง

อภิปรายของสสพรรคก้าวไกลคนหนึ่ง
ชื่อพิจารณ์ ชาว

ถ้ามีรูปเขาก็เอารูป
มาให้ดูหน่อย เขาตั้ง
ฉายางบกลาโหม

พราง ลวงยัง
ไงครับ เขาบอกว่างบซื้อ
อาวุธที่เคยตัดออกไปเมื่อไม่กี่เดือน

บ ที่ไม่ยังไม่จำเป็นออก

มาช่วยโควิดตอนนั้นกระทรวง

บของตัวเองเอา
มาไว้ตรงกลางด้วย แต่ว่าไปไปมา

ครับ อันนี้หมายถึง

ดำน้ำ งบซื้อเครื่อง

กาศ ตอนแรกก็ลวง

ปีหกสี่แล้วที่

อำพรางงบผูกพันนะ

ในปีนี้ให้หมด เอาไปใช้

อันนี้ก็คือซื้อ
ของเงินผ่อนนะครับ ซื้อของ

ไปเรื่อยไม่จำเป็นต้อง

ซื้อเงินผ่อน แล้วค่อย
ตัดเป็นรายเดือน อันนี้เป็น

มากว่า งบผูกพันซื้อ

อ้าวอันนี้เขาก็เรียก

เงินผ่อน แล้วก็มีธุรกิจ

อ้าวธุรกิจ

เก่าที่เคยเป็นข่าวมาแล้ว
ว่ากองทัพเขาจะ

จำได้ไหมครับที่ทหารคนหนึ่ง

คราชแล้วตอนนั้นเขาเจ็บ
ใจว่าเขาไปซื้อ

ดันมากปล่อยให้คนนอก

กับกองทัพ แล้วไปทำ

มาเยอะเยอะสุดท้ายขึ้น
มาก็มา มา ชำเรือง

เงินจากสนาม
มวย รายได้จากสนาม
กอล์ฟ รายได้จากโรงแรม

ไม่มีใส่เข้ามาในเงิน

ประมาณของกองทัพ ก็แปลว่า

มาไม่ส่งคืนคลัง อัน
นี้กองทัพบอกว่าจะเร่ง

นี้แต่ว่าไปไปมามา ก็ยัง

ไม่ได้ทำอย่างที่พูดนี่ครับ

ว่านี่คือสิ่งที่ประชาชนอย่าง
เราเรา จะต้องรู้
ว่างบประมาณที่เป็น

อะไร แล้วมัน
จะกระทบต่อประเทศยังไง
ผมถึงบอกว่าคราวนี้ช่วง
นี้จากนี้ไปประเทศ
เราจะเป็นหนี้เขามหาศาล

มาก โรงงานจะทย
ปิดตัว คนทยอยว่าง
คำอภิปรายของสอสอพักเก้าไกลคนหนึ่ง
ใช้เงินหมดไปกับเรื่องเรื่อง
ที่ไม่ควรจะใช้ ยัง

คำอภิปรายของสอสอพักเก้าไกลคนหนึ่ง
บินลบ ประชาชนเขามีความรู้สึก
ว่า เอาไว้ก่อนได้ไหม

อาวุธ ยุ

ยมไว้ สั่งเตรียมไว้

มองก็แล้วแต่ แล้วแต่
จะชี้แจงแต่ว่า

นี้ควรจะใช้

จะเรียกว่าไม่ให้ประเทศบ
บช้ำไปกว่านี้ นี่คือขีดเส้น

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับเรื่องของ